คุณผู้ชมคะเรื่องของอุบัติเหตุมาต่อกันเลยก็แล้วกันค่ะ

เพราะว่าคนก่อเหตุที่เป็นคนขับรถกระบะ
ไปชนมอเตอร์ไซค์คนขี่มอเตอร์ไซค์
เขาตายนะคุณผู้ชมแล้วลองสังเกตว่าคนก่อเหตุที่ขับรถกระบะ
เขาใส่เสื้ออะไรคุ้นเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง
แต่ไปดูนาทีตอนที่ทั้งเพื่อนของผู้ตายพยายามปรีเข้าไปชกหน้าคนขับกระบะค่ะ
โอ้โหนี่แหละค่ะใครจะไปทนไหวนะคุณ
เขาเป็นกลุ่มเพื่อนแล้วก็ญาติของคนตาย
คือขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็โดนกระบะคันนี้ชน
คุณสังเกตเห็นนะอันนี้ก่อนที่จะถูกต่อย
คุณดูว่าหน้าเขาแดงไหมหน้าเขาแดง
เพราะว่ากลิ่นเหล้านี่คละคลุ้ง
แล้วสังเกตเห็นเสื้อสีน้ำเงินที่เขาใส่ไหมคะ
ตอนที่คนที่อยู่ในที่เกิดเหตุงงนะเฮ้ยสอสอเหรอสอสอเหรอ
ทำไมสัญลักษณ์เสื้อมันเหมือนพักก้าวไกลเลย
สรุปเป็นสมาชิกของพักแต่ไม่ใช่สสนะคะคุณผู้ชมคะ

สมาชิกของพักค่ะซึ่งเจ้าตัวเนี่ย
เพิ่งจะสมัครเป็นสมาชิกของพักเก้าไกล

แต่สิ่งที่เขาทำคือขับกระบะ
แล้วขับระหว่างที่ตัวเองเมาไปชนคนขี่มอเตอร์ไซค์แบบนี้
ได้โดนชกหน้าค่ะคนก่อเหตุคนนี้ชื่อว่านายนัฐกร

ขับกระบะชนนายนัทธพลอายุยี่สิบแปดปี

แล้วทางเพื่อนเนี่ยของตัวคนตายก็ปรีเข้าไปชกหน้าถึงสองรอบ
เจ้าตัวคนก่อเหตุคนขับกระบะในคิ้วซ้ายแตกเลยนะคะ
คนก่อเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมดูหน้าเขาเมื่อสักครู่แดงแบบ
กลิ่นเหล้านี่โชยออกมานะคะอะแน่นอนแหละเขาโดนต่อยจนคิ้วแตกใช่ไหม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องประถมพยาบาลให้เขาก่อนล่ะค่ะ
แต่พี่สาวนี่แหละของนายนัทพลคนตายเดินทางมาถึงที่เกิดเหตุนะคุณรู้ไหม
โอ้โหร้องไห้โฮเข่าแทบสุดกอดร่างกอดศพของน้องชายตัวเองเอาไว้
น้องเสียชีวิตแบบกระทันหันถามว่านายนัฐกรเนี่ยคนขับกระบะเขาจะบอกว่าอะไร
เขาบอกว่าเขาขับรถมาตรงปากซอยเปิดไฟเลี้ยวขอทางแล้วนี่คือคำกล่าวอ้างของเขานะคะ
แล้วจะเลี้ยวเข้าซอยรถมอเตอร์ไซคู่กรณีนั่นแหละมาจากทางตรง
ไม่เบรกเขาก็เลยพุ่งชนเต็มแรงก็ยอมรับว่าเห็นมอเตอร์ไซค์อะ
แต่เขาก็เปิดไฟเลี้ยวขอทางแล้วนี่ก็เขาก็บอกแล้วค่ะว่าเขาไม่ได้ตั้งใจ
แต่คุณผู้ชมตายนะคะคนตายที่สำคัญเนี่ยต้องไปตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์กันหน่อย
สูงกว่าเกณฑ์ปกติห้าเท่าค่ะลองดูค่ะว่าพอเป่าแล้วเนี่ยได้ออกมาเท่าไหร่อะ
ทีมงานขึ้นดูเลยนะคะ ปริมาณแอลกอฮอล์เนี่ยในร่างกายเนี่ยสูงถึง สองร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์ นี่เลยโอ้ โห
สูงมากนะคุณ โดนแจ้งข้อหาหนักนะคะเมาแล้วขับทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย ครับ
ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ